ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่น่าเศร้านะฮะของบ่าวสาวคู่หนึ่ง
นะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปเจอเจ้าสาวมาแล้ว
คือผมเห็นตอนแรกผมก็แบบ อะไรจะน่าสะเทือนใจแล้วก็น่าเศร้าขนาดนี้

ตอนแรกที่ออกมาบอกว่าฝ่ายเจ้าเบ่าเป็นตำรวจไม่ใช่นะฮะ
เราตรวจสอบแล้วนะครับเจอเจ้าสาวแล้วนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่ต้องสูญเสียเจ้าบ่าวไปอย่างไม่มีวันกลับจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ค่ะ
ทั้งทั้งที่วันแต่งงานเนี่ยคือยี่สิบสี่พฤศจิกายนวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แล้ว
แต่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เนี่ย โอ้โหแล้วเธอก็โพสต์ เรื่องราวทุกวันนะในช่วงเวลาตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ใครเห็นก็สะเทือนใจมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ย
พรุ่งนี้ก็แต่งงานกันแล้ว คือวันที่เขารอคอยกันอะ แล้วคุณอรัชพรท่านผู้ชม
พอเราไปเจอเจ้าสาวคนนี้นะ อยู่ที่ขอนแก่น ความจริงจะแต่งงานกันที่อุบล
แต่ว่าเจ้าเบ่าเนี่ยเขาอยู่ที่ขอนแก่นงานศพต่างก็เลยจัดที่ขอนแก่นนะครับ
มันมีเรื่องที่น่าเศร้ายิ่งกว่านี้อีก เพราะ เจ้าสาว บอกกับเราว่า เธอตั้งท้องอยู่สามเดือน
เธอตั้งท้องอยู่สามเดือนนะฮะ
เรื่องราวนี้นะครับฝ่ายเจ้าสาวเป็นพยาบาลอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับกำลังจะเข้าพิธีวิวาวันพรุ่งนี้นะฮะ
เธอได้โพสต์ภาพถ่ายเมื่อหลายวันก่อนนะฮะบอกว่า ตอนนั้นเป็นภาพลองชุดแต่งงานนะกับอาสาสมัครทหารพราน
ที่ชื่อว่าทศวรรษ ภูมิพิมพ์นะตามตำแหน่งแล้วคือรองผู้บังคับชุดปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจ
กรมทหารพรานที่ยี่สิบสองอายุยี่สิบหกปีนะฮะเจ้าเบ่านะครับ เจ้าสาว โพสต์ข้อความที่หลายคนเห็นแล้วก็เศร้าสลดนะครับ
บอกว่างานแต่งที่จะถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่มีงานแต่งแล้วนะ
เจ้าบ่าวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจากไปไม่มีวันกลับ
อุบัติเหตุนี้นะครับเกิดขึ้นหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ของวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะ
ตอนนั้นมูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศได้รับแจ้งเหตุมีอุบัติเหตุรถยนต์ชนเสาไฟฟ้าบริเวณยูเทิร์นบ้านกู่ทอง
ทีมกู้ภัยก็ไปนะฮะแล้วก็นำตัวคนเจ็บออกมาจากรถ รีบพาส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายแล้วเสียชีวิต จากรถเนี่ยจะเห็นถึงขั้นไฟในคลอกที่รถนะครับ
แต่ว่าคนเจ็บที่เป็นคนขับเนี่ยช่วยออกมาได้ก่อนแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเป็นแบบนี้ครับ อาสาสมัครทหารพรานทศวรรษนะ
ขับรถเก๋งจะไปหาแฟนสาวเพราะว่าต้องไปเตรียมงานแต่งกัน จะไปที่จังหวัดอุบลรัชธานี นะครับ ค่ะ
ออกจากขอนแก่นแต่จะไปแวะรับหลานชายที่มหาสรคามก่อนก็ออกแต่เช้ามืดนะครับ
ระหว่างทางรถเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่า
หลังจากรถชนเสาไฟฟ้าแล้วมีไฟลุกที่ห้องเครื่องด้วย นะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุมาถึงก็ช่วยดับไฟได้ทันไฟไม่ลุกลามมากกว่าห้องเครื่อง
แล้วก็ช่วยนำตัวคนเจ็บออกมาแต่สุดท้ายแล้วเสียชีวิต
พอเจ้าสาวทราบข่าวนะฮะยังมีโพสต์อีกหลายโพสต์นะครับ
ที่เธอโพสต์อยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างเช่น ข้อความที่แสดงความอาลัย
ถึงว่าที่เจ้าเบ่าที่จากไปเนี่ยนะอย่างบอกว่าพ่อโก้คงเจ็บมากสินะเนี่ย
ชื่อเล่นชื่อโก้ ใช่คือถ้าสังเกตดูในแต่ละโพสต์เนี่ย
เจ้าสาวจะเรียกเจ้าบ่าวว่าพ่อโก้ตลอดว่าพ่อนำหน้า
เขาก็คบหาดูใจอยู่ด้วยกันจนคงจะตัดสินใจแต่งงานหลังจากที่มีลูกอะนะ
ท้องสามเดือนนะครับหรือว่าที่เนี่ยฮะที่เธอโพสต์เนี่ยนะ
วันที่สองเนี่ยนะก็คือวันที่สองของการเสียชีวิตเนี่ย
ทศวรรษภูมิพิมพ์ไม่ต้องห่วงอะไรนะพ่อโก้ยิ่งเป็นคนคิดมากห่วงมาก
หลับให้สบายเลยอย่าห่วงอะไรนะพ่อ นะฮะ หรือ เรื่องของข้าวเที่ยง
ใช่ไหมเข้าเที่ยงเนี่ยบอกเที่ยงแล้วมากินข้าวเร็วพ่อโก้
แม่จ๋าตำส้มตำให้กินแบบที่พ่อโก้ชอบนี่นะฮะ
คือคนเข้ามาเห็นโพสต์เข้ามาอ่านโพสต์มือน่ะพิมพ์ให้กำลังใจ
แต่น้ำตาก็ไหลตามจริง ใช่ หรืออย่างโพสต์หนึ่งนะคุณรัชพร ค่ะ
ภาพนี้ตั้งแต่เราคบกันแรกๆที่มีนบุรีถ่ายเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมปีสองพัน
แล้วก็เมื่อคืนนะครับเป็นคืนสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้าย
ฝ่ายเจ้าสาวก็โพสต์เอาไว้บอกว่าสวดอภิษฐรรมศพพ่อโก้คืนสุดท้าย
โก้ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วนะมีคนดูแลแม่จ๋าเยอะแยะเลย
ส่วนวันนี้คือวันชาปนกิจศพนะครับท่านผู้ชมครับความจริงแล้วถ้าไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น
เนี่ยนี่คือคืนวันก่อนแต่งงานเช้าพรุ่งนี้นะ ใช่ค่ะมันจะต้องเป็นวันที่เขามีแต่ความตื่นเต้น
แล้วก็ความสุขที่เราจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันสักทีนะคะ วันนี้เจ้าสาวก็ได้โพสต์เป็นภาพเมนเผาศพนะฮะ
แล้วก็ไอคอนเป็นรูปที่เป็นไอคอนตัวร้องไห้ ไม่มีข้อความอะไรแล้วฮะ
คือไม่จำเป็นต้องมีข้อความอะไรอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ทุกคนก็เข้ามาแสดงความเสียใจให้กำลังใจ
โดยเฉพาะตัวของเจ้าสาวที่ยังต้องต่อสู้กับอีกชีวิตที่กำลังจะเกิดมาด้วย
ค่ะซึ่งบรรยากาศในงานชาปนกิจเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ ครับ
เป็นที่วัดเลียบบ้านคำแก่นคูณจังหวัดขอนแก่นค่ะ อืมเดี๋ยวไป ดูบรรยากาศในช่วงระหว่างพิธีกันหน่อยนะครับ
ทั้งงานก็จะได้ยินแต่เสียงร้องไห้เสียงอะไร ส่วนตัวเจ้าสาวเอง ครับ
เธอบอกว่าไงรู้ไหมคะเธอบอกเสียใจจนร้องไม่ออกแล้วอะ น้ำตามันถ้ามันออกเป็นสายเลือดได้มันก็คงออกแล้ว
ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งตัวเองต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ทั้งทั้งที่มันคือวันที่เธอต้องเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวสวมชุดแต่งงานสวยๆเหมือนคนอื่น
กลายเป็นว่าเธอต้องมางานศพว่าที่เจ้าบ่าวของตัวเองและว่าที่พ่อของลูกในท้องที่มีอายุครรภ์สามเดือนแล้ว
ครับ คือตัวว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยพูดกับเธอตลอดเลยค่ะว่าอยากมีลูก อืม
อยากสร้างครอบครัวด้วยกันอยากมีลูกมากครับจนกระทั่งเธอตั้งท้องเนี่ย
ก็ดีใจมากเลยคิดว่าเราจะได้อยู่กันเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกสักที ครับ
แต่ทุกวันนี้เธอบอกว่าไม่รู้จะบอกลูกยังไงอะอืม
ลูกเกิดมาจะไม่ได้เห็นแม้แต่หน้าพ่อด้วยซ้ำ
เขาเป็นห่วงมากแล้วก็กังวลนู่นนี่นั่นค่ะแล้วก็ก็อยากจะดูแลลูกให้ดีที่สุดค่ะ
ดูแลแทนเขาค่ะถามตัวเองอยู่ค่ะว่าทำไมทำไมไม่ได้แต่งงาน
ทั้งที่อีกสามวันก็จะแต่งงานแล้วแล้วก็ถามตัวเองว่าทำไมต้องเกิดขึ้นกับเรา
เสียดายค่ะเขาเป็นคนดีค่ะเป็นคนอ่อนน้อมค่ะ
เป็นคนอัธยาศัยดี ญาติญาติก็ชอบเขารักเขาค่ะ
เขาอยากมีลูกค่ะแล้วก็อยากจะไปสร้างบ้านหลังเล็กที่อุบลค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะที่ไปแคนเซิลงานค่ะให้ทำให้เขาเสียรายได้
แต่ว่าก็ขอขอบคุณค่ะที่เขาคืนเงินให้บางส่วนค่ะ
เธอบอกว่าต้องขอโทษ
ทุกสิ่งทุกอย่างของฝ่ายที่เธอไปว่าจ้างให้จัดเตรียมงานแต่งให้อะ
คือไม่ต้องขอโทษหรอกครับผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจ
เข้าใจอย่างสุดซึ้งเลยครับว่าเรื่องแบบนี้ใครจะอยากให้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ครับ แล้วเขาก็ไม่ได้คิดเงินอะไรนะฮะเขาก็เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ของ ฝ่ายเจ้าเบ่านะครับที่เสียชีวิตบอกว่า ลูกชายเนี่ยไม่เคยทำให้เสียใจเลยนะ
คือลูกชายเนี่ยก่อนที่จะไปทำงานเนี่ยบอกพ่อกับแม่ว่าจะไปทำงานที่กรุงเทพ
แล้วก็เพิ่งมารู้กันตอนหลังว่าไปเป็นอาสาสมัครทหารพราน สมัครไปประจำอยู่ที่ใต้ฮะที่ปัตตานี ค่ะ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ก่อนเกิดเหตุเนี่ย แม่บอกว่า วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ
ลูกเนี่ย มาถามหากุญแจรถ บอกว่าเออกุญแจอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะไปเตรียมงานแต่งหน่อย
แล้วก็ออกจากบ้านไปช่วงเที่ยงคืนที่ขอนแก่นนะมันคาบเกี่ยวกับยี่สิบเอ็ดวันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ
ออกไปประมาณช่วงนั้นลูกก็บอกว่าจะไปรับหลานที่มหาสรคามก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเตรียมงานแต่งที่อุบลนะครับ
มารู้กันอีกทีก็คือช่วงเช้าหกโมงกว่าเกือบเจ็ดโมง ว่าลูกประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
แม่กับพ่อบอกว่าไม่คิดเลยว่าต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะคืออย่างแม่เนี่ยบอกว่า นี่เตรียมตัวจะเป็นแม่เจ้าเบ่านะ
จะใส่ชุดสวย สุดท้ายแล้วต้องมาใส่ชุดสีดำมางานศพลูกแทน
สวยสิใส่ผ้าไหมสิใส่เสื้องามๆไปค่ะบ่แม่นสิมาใส่ชุดจั่งซี้ ในความตั้งใจเมื่อคืนนี้เขาเจ้าให้ถ่ายรูปนำถ่ายบ่ไหว
ขายบ่ได้ เขารักมากเขารักรักจนพ่อ ขึ้นมาแล้วว่าจะพึ่งไปไหนเรา
ความรักของเขาเนี่ยเขาคงจะทนไม่ได้เขาก็เลยไปโดยพ่อไม่รู้ว่า ไปออกไปได้ยังไง
ก็ก็สูญเสียมากครับแต่ทำใจให้เข้มแข็งที่สุด
ก็อยากให้น้องรุ่งของลูกชายโก้ทศวรรษ
ให้ให้เอาพี่โก้เป็นต้นแบบที่ที่แกไปไปรับใช้ชาติที่ปัตตานี
คือไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรพี่โก้เอาพี่โก้เป็นต้นแบบเสียใจมากเสียใจมาก
ก็คงไปดีแล้วครับ
อายุก็เพิ่งยี่สิบหกเท่านั้นนะฮะคือคุณพ่อบอกว่าก็ไม่มีรางสังหรณ์อะไรด้วยนะ
ลูกชายเนี่ยแม่บอกว่าโอ้โหช่วงนี้ดูหล่อกว่าเดิมราศีเจ้าบ่าวจับด้วย
คือไม่คิดเลยว่าจะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น ค่ะ นะฮะมีเพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ
ที่มาร่วมพิธีชะพนักกิจศพนะครับบอกว่าผู้ตายเนี่ยก็เป็นอาสาสมัครทหารพรานอยู่ที่ปัตตานี
อยู่กันมาสามปีแล้วเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นที่รักของทุกคนในค่าย
อย่างวันนี้ก็มีรุ่นพี่ที่เขา เคยมอบชุดเอาไว้ให้ด้วยนะ
เอาไว้ใส่ในงานแต่งงานเป็นชุดประจำของทหารพรานเขานะครับ
สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ใส่นะครับ
จากที่เราตั้งใจจะมางานแต่งก็กลายเป็นต้องมาร่วมงานที่ไม่ใช่งานแต่ง
ใช่ครับเป็นงานศพของเพื่อนแทนครับ

ครับพูดแล้วก็น้ำตาตกในครับ

ทุกคนก็ยังรับไม่ได้ครับภูมิคับบัญชาก็เหมือนกันครับ
ตอนแรกขอยืมครับแกไม่รู้คิดไงครับขอเลยดีกว่า
แล้วพี่ชายคนนั้นก็ยกให้เลยครับเหมือนเป็นรางบอกเหตุ
ใช่ครับชุดขาวครับชุดขาวที่จะสวมใช้ในวันแต่งงานครับ
เหมือนเป็นรางชุดนั้นปกติชุดขาวก็จะไม่ค่อยมีใครยืมนะครับ
ส่วนมากก็จะเป็นไปเช่ากันมากกว่าใช่เหมือนกันถือเหมือนร่างบอกเหตุ
แล้วพี่ก็ยกให้ชุดขาวให้เลยน้องเอาไปเลยนะครับชุดพี่ไม่เอาละ
พี่ให้น้องเลยพี่ครับเพื่อนครับเดี๋ยวไปงานแต่งผมทุกคน
แต่งชุดเต็มยดนะครับไปร่วมงานแต่งเป็นเกียรติในงานแต่งของผมนะครับพี่
นี่คือคำพูดสุดท้ายที่สนทนากันเหมือนคำโบราณกล่าวครับนะ
ก่อนจะบวชก่อนจะแต่งงานอย่างนี้ก่อนเจ็ดวันอย่างนี้ครับ
เหมือนจะเหมือนจะเป็นช่วงก้ำกึ่งระหว่างความเป็นความตายอย่างนี้ครับ
ถ้าผ่านช่วงนั้นไปได้ก็ชีวิตก็จะโอเคครับถึงช่วงเบนเจอร์เพศใช่ไหมครับพี่
ปีนี้เบนเจอร์เพศด้วยครับ ใช่ครับยี่สิบห้าย่างยี่สิบหกปีเบนเจอร์เพศด้วยครับ
อาจจะเป็นเคราะห์ครับถ้าคนไทยนะครับนะ คนไทยเชื่ออย่างนั้นครับ
อาจจะเป็นเคราะห์ของแก ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุนะครับทางครอบครัวกับเพื่อนเพื่อน
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการขับรถแล้วก็เสียหลักนะฮะเพราะว่าปกติเนี่ยผู้ตายเป็นคนขับรถ
ด้วยความระมัดระวังอยู่แล้วอาจจะเป็นช่วงลอยต่อจากดึกแล้วก็มาเช้า
แล้วจะรีบไปรับหลานเนี่ยนะฮะก็เลยเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ครับ ค่ะ